ชาวบ้านในชุมชนเอื้ออาทรที่นนทบุรีบอกว่าแม่ตำรวจมาดูหน่อยสิ
วัยรุ่นบางคนผมใช้คำนี้กลางจริงเด็กมันขี่จักรยานยนต์ผ่านมานะ
ก็ถามเด็กว่าเฮ้ยใช่เปล่าพอเด็กตอบไม่ใช่ครับเป็นเรื่องครับคุณผู้ชม
นี่ครับกล้องวงจรปิดนะครับหมู่บ้านเอื้ออาทรวัดกู้สองอำเภอปากเกร็ด
จังหวัดนนทบุรีจับภาพรถจักรยานยนต์หนึ่งคันขี่ซ้อนสี่กันมาแล้วมาจอดเลี้ยวกลางถนน
จากนั้นก็มีรถจักรยานยนต์อีกสี่ห้าคันมาดักหน้าล่ะ นี่ฮะมาแล้วลงมาแล้วลงมาแล้ว
โอ้โหลุมเขา วัยรุ่นชายคนหนึ่งเดินตรงไปที่รถจักรยานยนต์ซึ่งจอดอยู่ครับ
ชกหน้าก่อนเต็มแรงจากนั้นอีกฝ่ายก็วิ่งหนีกระจายไปคนละทิศคนละทาง
กลุ่มที่ก่อเหตุวิ่งไล่ผู้ได้รับบาดเจ็บไปนะครับไปต่อยไปเตะไปกระทืบ
เขากลางถนนไม่สนใจสายตาชาวบ้านแล้วก็ขึ้นรถนะฮะหนีไป
กล้องวงจรปิดอีกมุมจับภาพกลุ่มผู้ก่อเหตุนะครับมากันสิบคนได้มั้งนะ
ขับรถหนีครับไปรวมตัวอยู่ที่ซอยแห่งหนึ่งบางคนเปิดเผยใบหน้าด้วย
พบว่ามีทั้งวัยรุ่นนะครับเป็นผู้ชายอายุกว่ายี่สิบปีนะฮะ
แม่ของวัยรุ่นอายุสิบหกปีหนึ่งในกลุ่มคนเจ็บระบุว่าลูกชายขี่รถจักรยายนมากับเพื่อน
พบกลุ่มผู้ก่อเหตุมาจอดดักหน้าและตะโกนถามว่าเฮ้ยใช่เปล่า
ลูกชายก็แปลกใจใช่อะไรก็ตอบแบบสุภาพบอกไม่ใช่ครับแต่อีกฝ่ายกลับมาโหเข้ามาเป็นอย่างที่คุณผู้ชมเห็นเลยครับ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
มีรอยช้ำหน่อยตรงหน้าโดนต่อยมาอะไรประมาณเนี้ยค่ะ คุณผู้ชมบอกผมหน่อยดิว่าไอ้ใช่ครับเนี่ยมันเป็นคำถามที่มีความ
หมายว่ายังไงเผื่อผมไปเจอถาม ผมจะได้ตอบถูกนะฮะ
หลังเกิดเหตุครอบครัวของผู้บาดเจ็บนะครับก็วนกลับมาเอารถจักรยานยนต์กลับบ้าน
จากไม่มีใครที่จะขี่ไหวแล้วส่วนผู้ได้รับบาดเจ็บเข้าแจ้งความที่สภ.ปากเกร็ดครับ
ยังจับคนร้ายไม่ได้ ทีมข่าวลงพื้นที่ไปพบว่าสามแยกถนนปากทางเข้าซอยตัดออกถนนหลักเนี่ย
ชาวบ้านยอมรับว่าโอ้โหตรงนี้บ่อยพี่เป็นลานประรองเลยนะ
จนกลัวว่าคนที่ทำมาหากินเนี่ยจะโดนลูกหลงบอกตำรวจมาดูแลบ้าง
เห็นข่าวที่แรกตกใจไหมว่าเป็นหน้าร้านเราเนี่ย
ตำรวจให้ข้อมูลบอกว่าทราบตัวผู้ก่อเหตุบางส่วนแล้วนะครับ
ฝ่ายสืบสวนอยู่ระหว่างการติดตามนะครับ
ส่วนประเด็นที่ลงมือเนี่ยคาดว่าอาจจะเป็นเรื่องขัดแย้งกับกลุ่มคู่อริ
หรือว่าทำร้ายผิดตัวครับ
ทางผมได้คำตอบแล้วล่ะไม่ต้องไปตอบครับ
ถามว่าใช่ไหมก็ไม่ต้องตอบทำเฉยดีกว่า